วันนี้นะฮะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งหลายคนคงจะต้องเสียใจกันทั้งประเทศนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับการจากไปของคุณทฤษฎีหรือคุณปอนะฮะ

ก็เรียกว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าปฏิหารไม่มีจริงนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณปอนอนป่วยอยู่นะครับ
อย่างที่พวกเราทุกท่านได้ทราบกันอยู่แล้วเนี่ยรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
วัน เจ็ดสิบวันเต็มนะครับเนื่องจากคุณปอเนี่ยมีภาวะของเอ่อเรียกว่าเป็นไข้เลือดออกแบบขั้นรุนแรง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะ ใช่ เริ่มต้นเลยเนาะ
ทางโรงพยาบาลรามานะครับก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับถึงการเสียชีวิตของคุณปอนะครับ
ตามที่ผู้ป่วยนะครับได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยปัญหาไข้เลือดออกชนิดรุนแรง
ทำให้เม็ดเลือดขาวนะครับถูกกระตุ้นอย่างมากนะฮะจนทำลายเซลล์เม็ดเลือดอื่นๆ
และมีภาวะตกเลือดอย่างมากในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย
ส่งผลให้ระบบหายใจล้มเหลวภาวะตับวายและภาวะไตวายเฉียบพลันนะครับ
จำเป็นต้องให้การรักษาโดยการฟอกไตเทียม
ใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจและผ่าตัด
เพื่อหยุดเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย
ระหว่างอยู่ ขออภัยครับ
ระหว่างอยู่รักษาในโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนนะฮะ
สำคัญเพิ่มเติมหลายประการได้แก่ภาวะหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขานะครับ
ก็เลยทำให้ต้องมีการตัดขาซ้ายออกนะครับที่บริเวณข้อเท้าลงไปนะครับ
อดทั้งสองข้างติดเชื้อและมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จำเป็นต้องผ่าตัดปอดซ้ายออกนะครับ
มีเลือดออกซ้ำในกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่มาตลอดนะครับ
จำเป็นต้องส่องกล้องและผ่าตัดเพื่อหยุดเลือดออกเป็นระยะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับภาวะปอดขวาที่ติดเชื้อลุกลามขึ้น
ทำให้อาการผู้ป่วยทรงกับสุดมาโดยตลอดนะครับจนไม่สามารถตอบสนองต่อการรักษา
และถึงแก่กรรมอย่างสงบในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้า
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับทางโรงพยาบาลรามาจึงแจ้งมา
ให้ทราบโดยทั่วกันและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสหวงมาณที่นี้ด้วย
โอเคก็จากไป นะ ก็
ถึงแม้ว่าทราบว่าคุณปอเนี่ยก็ป่วยมาสองเดือนกว่าแล้วนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังทำใจกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้
ซึ่งคุณปอเองณวันนี้ก็เรียกว่ามี พี่น้องในวงการบันเทิงเอง
ก็ได้มีการออกมาเพื่อที่จะส่งข้อความ

เยอะมาก ในอินสตาแกรมในเฟซบุ๊ก
ไม่ใช่แค่ในวงการเราอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
แทบจะทั้งประเทศเลยที่เป็นแฟนของคุณปอ
นะครับแล้วก็ทุกคนก็บอกนะครับว่าทุกคนจะอยู่เคียงข้างกับทางครอบครัวคุณปอไปตลอด
นั่นคือทางคุณมะลิแล้วก็น้องมะลิ น้องมะลิแล้วก็ภรรยาของคุณโบ
แล้วก็น้ำอ้อยก็ออกมาบอกว่า
ก็จะนำศพของคุณปอไปที่บ้านเกิด

นะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เริ่มเคลื่อนกันไปตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ก็คือวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์
นะครับก็จะรดน้ำศพนะครับวันพุธที่ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบ มกราคมนะ สิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่งนะฮะฟังสวด ยี่สิบเอ็ด
ฟังสวดตอนทุ่มหนึ่งนะยี่สิบสองฟังสวดวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะก็ฟังสวดตอนทุ่มหนึ่ง
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเวลา สี่โมงเย็นนะครับก็จะมีการฌาปนกิจ
ซึ่งหลายท่านก็อาจจะอยากจะทราบนะครับว่าจริงแล้วคุณปอเนี่ยนะฮะ
เขาบอกมีการรวบรวมเรื่องของคุณปอนะครับสิบห้าเรื่องนะฮะที่อบอุ่นด้วยความรักของคุณปอนะครับ

เดี๋ยวเรื่องแรกของเขาคือผู้ใหญ่ลีกับนางมาใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ลิขสิทธิ์หัวใจ

วิจิหัวใจนะครับก็รู้สึกจะเล่นกับคุณแพทย์นับประพา

แล้วก็คุณปอนี่มีชื่อเสียงมาจากเป็นนุ่มครีโอปี สองพันสี่
เหรอฮะ เออนี่ฉันจำได้เลยก็จำน้องเขาได้ด้วยนะ
ตอนที่เขาเข้ามาประกวดเพราะเวลาเราประกาศชื่ออย่างนี้
ครับผมเดี๋ยวไปชม วี ที อาร์ กันหน่อยนะฮะมี วี ที อาร์ มาให้ชมครับ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน
นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน
เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป

ห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา
เธอเชื่อมใจถึงกันแทนสัญญา
ดวงหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน
นานเท่าไร ไม่ ลืมเลือน

Mampu.

ครับก็ตอนนี้น้องรถเมย์ก็ มานั่งอยู่ในสตู เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ มาแล้ว
เพราะรถต้องยอมรับวันนี้ติดจริงนะครับ
เมื่อสักครู่ก็เป็นเพลงนะฮะ
แล้วก็เป็นเหมือนแบบ สิ่งที่ทางชาวไทยรัฐจะมอบให้ครับ

ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่า ด้วยหัวอกของคนเป็นพ่อนะ
ขึ้นเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันบางทีมันก็เป็นสิ่งที่โหดร้ายนะ

เขาบอกว่ามีสิบห้าเรื่องนะฮะของคุณปอนะครับ
หลายคนอาจจะไม่ทราบแล้วก็หรือทราบไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเขาเอามารวบรวมมาเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ
อย่างข้อแรกเลยเขาบอกว่าวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม

คือวันแล้วก็เวลาที่คุณปอจากโลกนี้ไปแบบไม่มีวันกลับนะครับ
และเขาจะนั่งอยู่ในใจพวกเราเสมอนะครับ
ข้อที่สองคุณปอทฤษฎีเสียชีวิตก่อนครบรอบวันเกิดอายุ สามสิบแปด ปี

ซึ่งคุณปอนเกิดในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะอ๋อสามสิบหก
ปีนะฮะต้องขอโทษด้วยนะฮะสามสิบหกปีนะครับ
แล้วก็ข้อสามนะฮะวันที่ยี่สิบสี่มกรานะครับ
จะเป็นวันชาปนกิจศพของคุณปอ
ซึ่งเขาบอกเอาไว้นะครับว่าจะมีสักกี่คนนะครับ

โดยจะจัดงานที่วัดกลางนะฮะอารามหลวง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับจังหวัดบุรีรำนะครับ
แล้วก็ข้อสี่นะฮะละครสาวน้อยร้อยล้านช่องสามนะครับ
ก็ตอนนี้ออกอากาศอยู่นะครับ
ก็วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ

ข้อที่ห้านะครับละครเรื่องแรก
เอาโทษนะฮะวันแรกที่ละครเรื่องสาวน้อยร้อยล้าน

ขณะที่คุณปอนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ

แต่คาดว่าจะอวสารเรื่องนี้คือต้นเดือนมีนาคม

เรื่องสุดท้ายที่รอออนแอร์อยู่นะครับของคุณปอคือเรื่อง
ท่านชายกำบลอนะครับของยูมานะฮะ

ก็คือบทเพลงที่คุณปอร้องในเพลงละครเรื่อง
สาวน้อยร้อยล้านด้วยนะครับ

ค่ะข้อที่แปดต้องบอกว่าพี่ปอนี่ร้องเพลง

จุดใต้ตำต่อนะคะและนกเขาคูรัก
แล้วก็ยังเคยร้องเพลงประกอบการ์ตูนสามมิติ
ข้อที่ เก้า นี่ก็ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของพี่ปอทฤษฎีนะคะ
ณวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นยอดมากกว่า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน follower นะคะ
ยอดติดตามก็แปดหมื่นเก้าพันนะคะ
แล้วก็ยังมีการโพสต์รูปภาพทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารูปนะคะ
ข้อที่ สิบ ก็แฮชแท็กในทวิตเตอร์เกี่ยวกับคุณปอทฤษฎีเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ไทยนะคะ
ข้อสิบเอ็ดก็คุณปอทฤษฎีเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรามาธิบดี
รวมทั้งหมดเป็นเวลา เจ็ดสิบ วันนะคะ
ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อย
ถือว่าเป็นการนอนหลับนิรันดรด้วยนะคะ
ข้อสิบสองมีเพลงก้าวไปด้วยกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรียกว่าทราบซึ้งแต่งเพื่อให้กำลังใจคุณปอทฤษฎีและก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ข้อ สิบสาม คุณปอทฤษฎีเป็นแฟนฟุตบอลตัวจริงเสียงจริงของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วก็สวดมนต์ให้คุณปอทฤษฎีอย่างต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้คนนี้ด้วยนะคะ
ข้อ สิบสี่ ค่ะ โพสต์ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของภรรยาคุณปอทฤษฎีนะคะ คุณโบวันด้า
ก็วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นรูปภาพของพ่อปอและน้องมะลิ
โดยมีข้อความว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าพรุ่งนี้ต้องแข็งแรงกว่านี้สู้นะพ่อปอ
แล้วก็สุดท้ายมีไหม ข้อสิบห้าค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ซาบซึ้งนะคะ
แล้วก็ทำหน้าที่แทนพ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาปี ห้าสิบแปด นะคะที่สยามพารากอน
ภรรยาคุณปอทฤษฎีก็อุ้มน้องมะลิ แล้วก็พาน้องมะลิเนี่ยเดินทางมาร่วมงานภาพยนตร์การกุศลนะคะ
ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนะฮะสิบห้าเรื่องที่เขารวบรวมกันเอาไว้
จริงมีเยอะมากกว่านี้เยอะมากนะฮะ
สิ่งที่จะต้องจดจำของคุณปอไว้เนี่ยนะครับ
ใช่ครับโพสต์ไว้ว่าอะไรบ้างครับพี่ม้า
จริงแล้วก่อนที่คุณปอจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณเมย่าเนี่ยฝัน ฝันถึงคุณปอว่าคุณปอเนี่ยมาหา
แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นคุณปอก็เสียชีวิตก็คือวันนี้ วันนี้
นะครับน้องเมย่าก็เลยมีการโพสต์ ไอ จี เอาไว้นะครับว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมื่อคืนนี้จะเหมือนกับเป็นการจากลากันครั้งสุดท้ายนะครับ
คุณปอเนี่ยได้มาบอกอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่ปอเป็นคนดีนะฮะเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยก็เป็นคนน่ารัก
คอยช่วยเหลือน้องๆอยู่เสมอ นะครับแล้วก็ ก็น้องก็เสียใจกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น อืมค่ะ
นะครับ จริงต้องบอกว่าพี่ปอก็มีผลงานสร้างชื่อจากละครหลาย ๆ เรื่อง นะคะโอ้เยอะแยะ เลย
อย่างผู้ใหญ่ลีกับนางมาอันนี้ก็ดังมากเลยนะ
อันนี้ดังมากดังมากจริงค่ะแล้วก็ไล่ต่อมาเรื่อยนี่โอ้โหมีเยอะมาก

นั่นหนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วย เล่นด้วยใช่ไหม
ไม่หนูไม่ได้เป็นเจ้าค่ะหนูเป็นเจ้าเหมือนกันอีก
เคยร่วมงานกับผมเคยร่วมงานกับคุณปอตอนนั้นผมเป็นพิธีกร
คุณปอก็เป็นเหมือนแบบตอนนั้นรายการชื่ออยากบอกต้องออกเทป
คุณปอเป็นหนึ่งในหกนักแสดงที่ถูกคัดเลือกให้มาร้องเพลง
แล้วก็เอาที่นานี้ให้ชาวนาเนี่ย ปลูกกันโดยที่ไม่คิดสตังค์ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยปอก็จะมีข้าวกินไปได้เรื่อยๆ
ต้นน่ารักมาก ใช่ก็พี่ปอเขาได้ฉายาพระเอกภูธรเพราะว่านี่แหละเขาใช้ชีวิตแบบ ชิวๆบ้าน แล้วเขามี
มีเป็นเป็นหลายร้อยไร่เลยนะจะบอกให้ที่นา ทำอาชีพนี้เลยทำอาชีพชาว

เพราะว่าเท่าที่ทราบมาคุณบอบอกว่า
ทำไมถึงแบบไม่ยอมคิดเงินคนที่มาเอาที่นาไป

อย่างน้อยเนี่ยเอาที่แปลงพวกนี้ให้ชาวบ้านเนี่ย

หนึ่งเนี่ยชาวนาจะได้มีอาชีพ
สองจะได้มีคนคอยดูแลที่นาให้ผม
สามมีข้าวออกมาเขาก็เอามาให้ผมกิน

ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเอาใช้ใช้เงินอะ
คือพึ่งพาซึ่งกันและกัน
ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบฟุ้งเฟ้ออะเนอะ
พอพอแกเสียไปแล้วเหมือนแบบ

แล้วก็งานงานเกี่ยวกับสังคมเนี่ย
อันสุดท้ายในชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ Bike for Dad

ตั้งแต่พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว
ก็เป็นว่าพี่ปอก็อยู่ในใจพวกเราตลอดไปแหละนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว
พี่ปอทฤษฎีแล้วก็คนรอบข้างพี่ปอด้วย
ทุกอย่างก็ต้อง ต่อสู้กันต่อไป

เพราะว่าเขาถ่ายทำล่วงหน้าก่อนนั้น

จะเป็นไข้เลือดออกเออ

ถึงได้เห็นบอกว่าเป็นภาพสุดท้ายที่

นั่นแหละภาพนั้นลองย้อนกลับไปดูกัน